ของคนชอบโชว์นะฮะก็
พนักงานซึ่งเป็นพนักงานส่งของ
เขาก็ไปส่งของตามปกติให้กับลูกค้านะครับ
ไปพบเจอลูกค้าชัก

เดินแก้ผ้าออกมารับของ

เกิดอะไรขึ้นแต่ทีนี้มันมีคลิปออกมา
คือเขาตั้งโทรศัพท์ถ่ายคลิปเขาเองเลย

แถมยังมีอาการชักไปด้วยนะฮะ

แล้วดูสิครับโลกทวิตเตอร์พากันวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้นะฮะ
ตกเป็นเหยื่อของชายคนหนึ่งที่มีพฤติกรรม
จงใจตั้งกล้องแอบถ่าย
เมื่อชายคนนี้คนที่ตั้งกล้องเนี่ยนะ

เขาจะออกไปรับของจากพนักงาน

แล้วก็ให้พนักงานที่ส่งของเห็นสภาพเขาเป็นแบบนี้
คือไม่ได้ทำกับพนักงานส่งของคนเดียวไง
คือเขาสั่งมาหลายเจ้าหลายที่เหลือเกิน
ใช่ฮะโอ้โหพนักงานส่งของที่ตกเป็นเหยื่อเยอะเลยนะครับ
คลิปที่ถูกแชร์อันนี้นะฮะ
กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์มากมายเลยนะครับ
ก็มีการจับสังเกตว่าผู้ชายคนนี้ตั้งใจตั้งกล้องเอาไว้
เมื่อเห็นว่าเหยื่อเข้ามาก็ปฏิบัติการทันที
แล้วทำทีทำท่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
รอรับของจากพนักงานตามปกตินะฮะ

บางคนก็ต้องทำใจแข็ง

แม้ลูกค้าจะแข็งมาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้

ตกใจงุนงงกับพฤติกรรมของลูกค้า
แต่ก็มีความจำเป็นต้องส่งของให้เรียบร้อย
ดูสิพอเขาเสร็จภารกิจของเขา

พนักงานบางคนก็แบบโอ้โหพี่เล่นอย่างนี้เลยเหรอ บางคนก็เขินอาย พยายามเบี่ยงหันหน้าหนี เออ คือเขาไม่อยากดูหรอก เออไอ้เรื่องแบบนี้มันเป็น

ไปทำส่วนตัวในห้องนอนอะไรอย่างนี้จากกรณีนี้นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไม่รอช้าติดต่อขอสัมภาษณ์ทั้งพนักงานส่งพิซซ่า
และพนักงานส่งไก่ทอดทันทีครับ ว่าหากเจอเหตุการณ์แบบนี้จะจัดการกับเรื่องเฉพาะหน้านี้อย่างไรนะฮะอันนี้คือเขาไม่ได้เจอนะ แต่ว่าเราสมมติบอกว่าพี่ถ้าพี่เจอแบบนี้เอาคลิปมาเปิด ให้ดูเนี้ย พี่จะทำไง นะพนักงานส่งพิซซ่าก็คือคุณรัชชานนท์อภิธีระเจริญรัตน์บอืม อ๋อ เออ ๆ ๆ ค่ะ อกว่า
ตั้งแต่ทำงานมาหนึ่งปียังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ
รับว่าหากเจอเข้ากับตัวเองคงรู้สึกไม่ดี
แต่สิ่งแรกคือต้องตั้งสติ
จากนั้นก็รีบส่งของรีบเก็บเงินให้เสร็จ

นะฮะเรื่องงานต้องมาก่อนเสมอลูกค้าก็คือลูกค้าฮะฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
ผมก็ต้องออกมาออกมาจากจุดตรงนั้นนะครับให้เขา

ครับผม มากครับ แต่เรารู้สึกตกใจใช่ไหม

นะฮะ
บุญมานะเราก็เอาคลิปให้พี่เขาดู
พี่ถ้าพี่เจอแบบนี้พี่จะทำยังไง
มานพเปิดเผยว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
แต่เคยเจอลูกค้าบางคนใส่แค่กางเกงชั้นในตัวเดียว
หรือว่านุ่งผ้าชิ้นเดียวออกมารับของ
ก็ไม่ได้คิดว่าแปลกอะไร

เขาก็ออกมารับของได้ตามปกติของเขา
ส่วนตัวพี่เขาก็รีบส่งของให้เสร็จซะนะครับ
โดยพนักงานส่งไก่ทอดชื่อดังยังย้ำอีกนะครับว่า
หากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ต่อหน้าต่อตาเขา
แล้วรีบส่งของแล้วก็เก็บเงินกลับทันที
เพราะมองว่าคนเหล่านี้ชอบโชว์หรือทำให้ตกใจ
ถ้าหากเราทำเป็นไม่สนใจเขาเนี่ย
คนพวกนี้ก็จะไม่กล้าทำต่อนะครับ
ถ้าเจอก็จะเป็นในห้องอะไรอย่างนี้
เป็นอะไรอย่างเงี้ย แบบ เหมือนแบบว่าเขาแบบว่าใส่กางเกงในตัวเดียวออกมารับอะไรอย่างเงี้ย เหมือนถ้าเขาอยู่คนเดียวก็ไม่เป็นแต่ถ้าเขาอยู่มีเพื่อนอยู่เขาจะแกล้ง ตอนตอนพี่ไปเจออย่างเงี้ยครั้งแรกเนี่ยพี่รู้สึกไง?

เขาอาจจะรีบแล้วก็อาจจะแกล้งเราอะไร

ถ้าผมเจอเขาก็รีบรับเงินแล้วก็กลับเลยพี่
คงไม่ไปอะไรต่อเขาแล้ว

คุณผู้ชมฮะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ขณะที่เรื่องนี้นายแพทยงยุทธ์วงพิรมศาลที่ปรึกษากรมสุขภาพจิต
ก็ระบุนะครับว่าคนที่มีพฤติกรรมช่วยตัวเอง
ชอบโชว์สำเร็จความไคร้ไม่ใช่คนโรคจิตนะ
แต่เป็นความผิดปกติทางเพศ
ซึ่งจัดอยู่ในประเภทของกลุ่มคนที่เบี่ยงเบนทางเพศ
ซึ่งมีความสุขทางเพศในวิถีที่ไม่เหมาะสม
แต่สามารถแก้ไขได้โดยเข้ารับการบำบัด
เหมือนแบบเป็นผู้ป่วยนะต้องเข้ารับการบำบัดนะครับ
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือการให้ยา
แต่หัวใจสำคัญของปัญหาเหล่านี้คือการป้องกันครับ
โดยส่งเสริมในด้านความรู้ความเข้าใจในเรื่องของเพศ
เพื่อให้รู้วิธีการจัดการกับปัญหาของตัวเองได้อย่างถูกวิธีครับ
คนเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่รักษามารถที่จะรักษาได้
แต่ว่าสาเหตุของมันเนี่ยมันมาจากการเรียนรู้เรื่องเพศในทางที่ผิด
ซึ่งพวกนี้เนี่ยควรจะต้องแก้ไขจากเรื่องของครอบครัว
ที่คุยกันอย่างอย่างให้ความรู้ความใจเรื่องเพศ
ให้เด็กได้สามารถเรียนรู้เรื่องเพศในทางบวกได้อย่างเปิดเผย

ใช่ไหมแล้วก็เรื่องการสื่อทั้งหลาย
ที่จะช่วยให้เด็กสามารถเข้าถึงการเรียนรู้เรื่องเพศอย่างถูกต้องได้
อกจากนี้คุณหมอยงยุทธ์ยังแนะนำผู้ใช้สื่อโซเชียลมีเดีย
ว่าหากเจอคลิปลักษณะนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คืออย่าไปสนใจ
เพราะหากว่าเรายังแชร์ต่อและติดตาม
จะเป็นการกระตุ้นให้คนกลุ่มนี้ทำพฤติกรรมซ้ำ

เขาก็จะไม่ทำพฤติกรรมในลักษณะนี้อีกนะครับ